หลังจากที่กรมศิลปากรได้มีการเคลื่อนย้าย
คานเหล็กรับน้ำหนักหรือว่าซัปเปอร์ทรัสขนาดยักษ์
สำหรับทำโครงสร้างพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธี
พระราชทานเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
วันนี้กรมศิลปากรก็ได้ติดตั้งส่วนโครงสร้างรับเสาเรียบร้อยแล้ว
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบยกเสาเอกเสมือนจริงในวันนี้

แล้วก็เตรียมสำหรับพิธียกเสาเอกที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือเสาเอกของพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยกรมศิลปากรนำมาติดตั้งไว้บริเวณท้องสนามหลวงพร้อมกับส่วนโครงสร้าง
ที่เรียกว่าซัปเปอร์ทรัสหรือว่าส่วนโครงสร้างรับเสา
เพื่อเตรียมพร้อมในการซักซ้อมการยกเสาเอกพระเมรุมาตร
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสายวันนี้ สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีครับ
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรีเป็นผู้เข้ามาดูการทดสอบ
จากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จะมีพิธีบวงสวงการก่อสร้างและยกเสาเอกพระเมรุมาตร
โดยมีนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในพิธีครับ โครงถักเหล็กเนี่ยครับซูเปอร์ทัสเนี่ยฮะเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อรองรับ
ของมณฑลพิธีครับ ขณะที่ความคืบหน้าส่วนงานบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถนั้นนะครับล่าสุดช่างจากสำนักงานสำนักช่างสิบหมู่
ได้ทำการปิดกระจกใหม่ในส่วนฐานชั้นที่หนึ่งของพระมหาพิชัยราชรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยใช้กระจกสีเดิมคือสีมรกฏสีขาวสีน้ำเงินและก็ทองนะครับ
พร้อมกับยังได้เร่งงานปิดกระจกในส่วนของอื่นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคาดว่างานติดประดับกระจกตกแต่งพระมหาพิชัยราชรสนั้นจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ครับ